รองสุดท้ายก็เป็นความมันอย่างแท้จริงของการลุ้นหนีตกชั้นนะครับ
เพราะว่าเมื่อวานครับหลายทีมนะครับที่อยู่ในโซนตกชั้นนั้นไม่สามารถเก็บจะชนะได้
มีทีมเดียวครับที่สามารถที่จะลุ้นได้ก็คือทางด้านของบีซีเทโรนะครับ
แม้จะไม่ชนะแต่ว่าเขาเสมอแต้มนี้สำคัญมาก
เพราะว่าทำให้ต้องไปลุ้นหนีตกชั้นในเกมสุดท้ายเลยครับ
คือถ้าเกิดเทโรแพ้บุรีรัมย์ในเกมนี้เนี่ยโอ้โหเขาดาวการตกชั้นเลยครับ
บุรีรัมย์เนี่ยก็เป็นแชมป์ไปแล้วแล้วก็ต้องการที่จะ ทำคะแนนให้เยอะสุดเป็นประวัติศาสตร์ของไทยลีกด้วยครับ
เล่นที่บ้านของเทโรแล้วทางเจ้าบ้านนำก่อนครับ
นาที สามสิบสาม จากอดิศักดิ์ไกรสอนยิงทีมเก่าบุรีรัมย์ด้วยครับ
จากนั้นในช่วงครึ่งหลังครับนาทีแปดสิบ จังหวะนี้กำลังเดินขึ้นมากันนะครับ
แต่ว่าบอลไปเข้าทางผู้เล่นของบุรีรัมย์แล้วก็ให้มากับอเนสตูนเยสเหมือนจะล้ำหน้า
แต่ว่าดูจากมุมของภาพช้าในการถ่ายทอดสดนั้นไม่ล้ำนะครับเหลืออยู่เยอะเลยครับ
ทางพิทักษ์พงศ์กุลสุวรรณนะครับเช็คล้ำหน้าพลาด
ทำให้ตูเยสยิงเข้าไป หนึ่งหนึ่ง นิ่งมากครับ
ก็เป็นว่าคู่นี้จบด้วยการเสมอกันแบ่งกันไปทีมละหนึ่งคะแนน
เทโรนั้นไปลุ้นตกชั้นเกมสุดท้ายบุกไปเยือนเชียงราย
ส่วนบุรีรามนั้นยังรักษาสถิติไม่แพ้ใครในฤดูการนี้ได้ต่อไปครับ
อีกหนึ่งเกมไปกันที่สระบุรีครับ

เปิดบ้านเจอกับ เมืองทองครับ
รองแชมป์ในปีนี้
เจ้าบ้านบุกขึ้นมาแล้วอัดลูกนี้หนึ่งศูนย์เลยครับ

ปฐมชัยเสือสกุลครับยิงให้กับสระบุรีออกนำ
จากนั้นครึ่งหลังครับเมืองทองมายิงเพิ่มอีก สอง ประตูรวดจากเวลันซินวาครับยิงจุดโทษนาที สี่สิบเก้า และมาริโอยูรอฟสกี้ครับนาที แปดสิบ
ล่อเป้าเลยครับหนีเป็นสามต่อหนึ่งในช่วงท้ายเกม
แต่ว่าเจ้าบ้านครับไม่ยอมแพ้ที่ แปดสิบหก ไล่มาเป็น สองต่อสาม ครับจากแบกนาอองรี
และช่วงทดเจ็บครับ เมืองทองได้ลูกที่สี่จากเวตันซินวาครับลุยเข้ามายิงปิดท้ายเมืองทองชนะ สี่สอง ครับ
ซึ่งหลังจบเกมนั้นก็เกิดความวุ่นวายขึ้นเพราะว่าแฟนบอลของเจ้าถิ่นสระบุรี ไม่พอใจคำตัดสินครับ
ก็ปิดล้อมไม่ให้ทีมงานผู้ตัดสินนั้นออกจากสนามรวมถึงนักเตะของเมืองทองด้วยที่ยังติดอยู่ภายในห้องพักเช่นเดียวกัน
โดยเฉพาะสารัชอยู่เย็นครับที่ไปแสดงท่าดีใจคล้ายกับยั่วยุแฟนบอลเจ้าถิ่นหลังจากทำประตูตีเสมอครับทำให้
นายวิเชียรพุทธิวินยูผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีต้องเข้ามาช่วยดูแลความสงบเรียบร้อยเพื่อให้ผู้ตัดสินและทีมเมืองทองนั้นกลับออกไปได้ครับ
หนึ่งหนึ่ง โอสุสภาครับเอาชนะชลบุรี หนึ่งศูนย์ ชัยนาทเสมอกับราชนาวี ศูนย์ศูนย์ อาร์มี่แพ้ให้กับสุพรรณบุรีไป ศูนย์ต่อ
แล้วก็นครราชศรีมาครับชนะศรีสะเกษหนึ่งศูนย์ ขณะที่ราชบุรีนั้นแพ้เชียงรายศูนย์ประตูต่อหนึ่ง
ตารางคะแนนครับหัวตารางบุรีรัมย์เป็นแชมป์ไปแล้ว แปดสิบเอ็ด แต้มเมืองทองรองแชมป์นะครับ เจ็ดสิบ คะแนนอันนี้แน่นอนแล้วแต่ว่าอันดับสามลุ้นสนุกครับ
สุพรรณขึ้นมาแล้วนะครับ ห้าสิบแปด แต้ม ตามด้วยชลบุรีครับ ห้าสิบเจ็ด แล้วก็แบงคอกยูไนเต็ดนั้นแต้มเท่ากับชลบุรีนะครับ

อันดับสามถึงห้านะครับยังมีลุ้น
ส่วน ห้า อันดับสุดท้ายรุ่นนี้ตกชั้นนะครับ
ไล่ตั้งแต่การท่าเรืออันดับสิบสี่ สามสิบสามแต้มนะครับ
สระบุรีสามสิบสองราชนาวีสามสิบสองแล้วก็เทโร

การท่าเรือนั้นแต้มเยอะกว่าแต้มดียังพอหายใจคอได้

ไม่มีโจทย์อื่นนะครับนอกจากการเล็งไปที่สามคะแนนก่อน
แล้วเดี๋ยวเช็คผลคู่อื่นก็จะมีโชคตามมาเอง

สำหรับทีมโซนท้ายตาราง